พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นสองจุดหลักกันหน่อยนะคะ
ที่ฉะเชิงเซากับที่ชนบุรีนะคะ
จุดแรกกันก่อนเลยที่ชนบุรีค่ะ
เกิดเหตุรถเก๋งเนี่ยไฟลุกท่วมเลยนะคะแบบนี้ค่ะ

ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังโหมไหม้รถเก๋งคันที่ประสบเหตุ
ซึ่งจอดอยู่ภายในหมู่บ้านสายใยอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
หลังจากเพลิงสงบลงเนี่ยนะคะตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
พบว่ารถเก๋งที่ประสบเหตุเป็นยี่ห้อฟอร์ดสีดำ
ทะเบียนขอไข่คอควายแปดศูนย์สองเก้าชนบุรี
ถูกเพลิงเผาวอดเสียหายทั้งคันนะคะ
ต้นเพลิงเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะมาจากบริเวณห้องเครื่อง
ทีนี้ไปสอบถามเจ้าของรถก็คือนายวุฒิชัยวุฒิสมคเนก
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองขับรถออกไปซื้อข้าว
ที่บริเวณสี่แยกซากค้อจากนั้นก็ขับกลับบ้านตามปกติ
แต่จู่ก็เกิดควันสีขาว
พวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องก็เลยรีบขับรถมาจอดที่บริเวณหน้าบ้าน
หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาทีนะคะเพลิงก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
จึงรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือเบื้องต้น
ซึ่งสันนิษฐานว่าสาเหตุน่ามาจากเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่อำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพ
ได้อย่างชัดเจนนะคะเป็นคลิปอุบัติเหตุรถกระบะชนกัน
บริเวณสี่แยกซินเอี่ยวถนนสายโรงไฟฟ้าบางประกง
ค่ำของเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันเนี่ยชนกันแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
เป็นที่เรียบร้อยนะคะทีนี้ไปสอบถามคนขับรถกระบะ
ซูซูดีแม็กซีขาวทะเบียนกไก่ชชิงเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
ฉะเชิงเซาก็คือนายสิทธิพรรัตยานนท์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังขับรถมุ่งหน้ากลับบ้านพอมาถึงจุดเกิดเหตุก็เห็นรถกระบะคู่กรณี
ค่ะเป็นรถกระบะโตโยต้ารีโวสีดำทะเบียนสองทพ
บใบไม้หกศูนย์สี่แปดกรุงเทพมหานครจอดอยู่ปากซอยไฮโปร
แต่ก็ไม่คิดว่าจะพุ่งข้ามถนนตัดหน้ารถของตัวเอง
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ย
ก็ต้องมีการเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำแล้วก็ตอนนี้ทราบแล้วนะคะ
ว่ารถกระบะคันสีดำเนี่ย คนที่ขับเนี่ยก็คือนางสาวสุลาวันมีศรี
แล้วก็คนที่นั่งมาด้วยเนี่ยก็คือนายไกรสอนสุรพันธ์นะคะ
เดี๋ยวจะต้องเรียกทั้งสองคนมาสอบปากคำว่าเอ๊ะ
สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย
คลิปที่เราเห็นก็สามารถเป็นหลักฐานได้อย่างดีเลยนะคะ